สามารถรับชมได้ทุกวัย
เพราะคิดว่าเธอมีแฟนอยู่แล้ว
ก็เลยไม่กล้า
มันเป็นสายตาจิ๊กโก๋สมุทรปราการแท้ๆ

อย่างนี้พี่ฝนจะรอดเหรอ?
กดอารมณ์ทนไปไม่ไหวใจมันวิววับ
ไม่เจอคงขาดใจ โอ้ยโอ้ย เออ นี่ นี่

ย
ร้องได้ยกกำลังซ่าคือการแลกหมัดรุ่นเล็กของทีมเด็กเสียงดีจำนวนสองทีม
ที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อชิงทุนน้ำใจ
โดยการแข่งขันจะแบ่งออกเป็นสี่รอบ
รอบที่หนึ่งจำนวนเก้ายก
รอบที่สองโจทย์เพลงพิเศษจำนวนหนึ่งยก
รอบที่สามจำนวนเก้ายก
รอบที่สี่ประชันทีมเป็นรอบชิ
ชนะเลิศถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากกว่าจะได้รับเงินทุนน้ำใจหนึ่งแสนบาททีมที่มีคะแนนสะสมน้อยกว่า
รับทุนน้ำใจ สามหมื่น บาทเวทีนี้ไม่มีร้องถูก
หรือร้องผิดแต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น
ในรอบที่สามยกที่ห้า
น้องออกัสผู้ไม่เคยแพ้ก็สามารถคว้าชัยชนะมาให้ทีมได้สำเร็จ
ทำให้ตอนนี้สลิดน้อยสามซ่ามีคะแนนนำสองคะแนน
ในยกนี้น้องชาดำต้องมาเจอกับน้องภูอีกครั้ง
ใครจะเอาชนะใจกรรมการได้ต้องมาติดตามชมกันต่อใน
ร้องได้ยกกำลังซ่า
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวทีการแข่งขันของเด็กซ่า
ที่จะมาสู้เพื่อบ้านเกิดในร้องได้ยกกำลังซ่า
ซ่าเสียงดีนะครับมีความสามารถแล้วก็มีน้ำใจนะครับ
ที่จะแบ่งปันให้กับสังคมนะครับเขามาสู้เพื่อบ้านเกิดเขา
ทีมที่ชนะนะครับจะสามารถคว้าทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดกลับไป
สูงถึงหนึ่งแสนบาท
แต่ส่วนอีกหนึ่งทีมนะครับก็ไม่ต้องน้อยเนื้อต่ำใจไป
เพราะว่าได้ทุนปันน้ำใจเพื่อบ้านเกิดเหมือนกันสามหมื่นบาท
กรรมการครับที่เป็นผู้ตัดสินว่าใครจะซ่ามากกว่ากัน
พี่หอยพ่อเจนพบและพี่ฝนอยู่ที่นี่แล้วครับสวัสดีครับ

ผมเห็นจริงนะศักยภาพของแต่ละคนนะ
เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ที่ดูรายการอยู่ทั่วประเทศนะครับ
ถ้าลูกของเรารักในเสียงร้องรักในการแสดง
ที่นี่คือหนึ่งโอกาสและหนึ่งเวที
เวทีแห่งนี้นะครับเป็นเวทีที่เราจะได้เห็นเด็กดีและมีน้ำใจเพื่อช่วยเหลือสังคมด้วยนะครับฝากท่านผู้ปกครองเอาไว้ด้วย
ถ้าเกิดว่าเจอเขามีความสามารถเขาอยากแสดงออกมาในรายการร้อง ได้ยก กำลังซ่านะครับเรายินดีต้อนรับครับ ใช่ ใช่
เอาละฮะศึกกำลังจะเปิดขึ้นในยกต่อไป
รอบที่สามแข่งขันกันทั้งหมดเก้ายก
โดยรอบนี้จะเพิ่มเป็นสองคะแนน
และกรรมการมีสิทธิ์ยกกำลังซ่า

ได้คนละหนึ่งครั้งตลอดการแข่งขัน
ร้องได้คะแนนแบบยกกำลังถึงสี่คะแนน
ต้องจับตาดูให้ดีว่ากรรมการจะยกค้อน
ส่วนหนูและลูกภูเป็นยังไงความสามารถ ของเรา อะไร ขึ้นเรื่อยๆครับผมภูขึ้นเรื่อยๆครับ

น้ำหนักครับผม เด็กกำลังกินกำลังนอน
เขากำลังโตเขาก็ต้องการพลังงานที่เข้าไปนะครับ

สองคนนี้นะดูแลตัวเองแล้วก็รักในการออกกำลังกายไหม

ที่ยากๆกว่านี้ไหมครับ นี่นี่นี่ครับผม นี่กระโดดตบ อ้า ว

โดดตบ เออนี่ นี่ นี่ เธอมาถึงจุดนี้แล้วใช่ไหม ฝน ค่ะ ต้องทำแล้วค่ะ ดูเหมือนคุณเนี่ยอัดอั้นตันใจกับลูกชายผมเหลือเกินนะ

ผมว่าพอถึงชุมพรเขาบินได้แล้วฮะ

จับสองตัวมารวมกันแล้วก็โยกซ้ายโยก

ไป อ๋อ ผมบริหารช่วงส

อีกกิจกรรมหนึ่งก็คือตีแบตค่ะพี่ อ่าจำลองภาพให้

ชาดำ เอามีมาแล้วไม้วิเศษ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เล่นแบบ มาสิ

รับ
โอ้ยโอ้แบตอะไรมาไม่ได้

เออขอโทษนะขอโทษขอโทษนะ
อันนี้ไม่ใช่ตีแบตอันนี้หนังสงคราม

จริงแล้วเนี่ยเราขาดลูกแบตนะฮะ

มันเป็นรูปแบบ ผมมองไม่เห็น

จับพี่เสิร์ฟไป ตบตบลูกตบตบตบลูก ตบตบตบตบ เอาตบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พอใจ
พวกคุณแล้วใช่ไหม ผม

เธอมีเวลาพอให้รบกวนได้ ช่วยฟังความในใจสักนิดหนึ่ง หลับตาลง

ใจมันก็ลอยออกไปหาเธออยู่ทุกเช้า
คำไม่รู้จะทำยังไง
อยากมีใจเคียงข้างกาย
เธอเป็นคนรักคนสุดท้ายตลอดชีวิต

ยังไม่มีผู้ใดใดใจก็ถือโอกาสตรงนี้บอกกันซะเลย
จะคิดยังไงกับฉัน
ก็แล้วแต่เธอ

บมานานมากจนล้นใจอย่างนี้
ก็เพราะคิดว่าเธอมีแฟนอยู่แล้วก็เลยไม่กล้า
แต่ก็นะเกินห่างใจที่รักมากกว่า
ห้ามต่อไปเดี๋ยวกลายเป็นบาย
อย่าเพิ่งหาว่าฉัน มากมาย

ฟังฟังฉันให้จบจบจบ
แล้วจะบวกจะลบก็ตามใจ
ถ้าเธอมีเวลาพอให้รบกวนได้
ช่วยฟังความในใจสักนิดหนึ่ง
หลับตาลงก็เห็นแต่ใบหน้า
เธอจึงชักขึ้นมาว่าเจอว่าคิดถึงเธออยู่เป็นประจำ
ใจมันก็ลอยออกไปหาเธออยู่ทุกเช้า
เอาคำไม่รู้จะทำยังไง
อยากมีใจเคียงข้างกาย
จะเป็นคนรักคนสุดท้ายตลอดชีวิตไม่คิดให้ใคร
แค่เธอผู้เดียวที่ใจฉันเน้นว่าฉันยังไม่มีผู้ใดในใจ
ก็ถือโอกาสตรงนี้บอกกันซะเลย
จะคิดยังไงกับฉัน
ก็แล้วแต่เธอ

แต่ต้องบอกเลยว่าเล่นเพลงยากมาก ตอนแรป ยาก

ที่บอกว่าตอนมีโซโล่มาแล้วท่อนที่สองเนี่ยนะครับ
จริงแล้วเนี่ยห้าสิบสองคำภายในสิบวิ
โอ้โห

มันเหมือนเดินขึ้นบันไดไปเรื่อยๆนะ

พี่รู้สึกว่าความน่ารักความเป็นสตาร์
ค่อยเฉิดฉายออกมาในแนวของเขานะ

สิ่งที่น้องชาดำกำลังทำอยู่มันมีความสุขทำอย่างนี้ไป
ไม่จำเป็นต้องต้องต้องพีคมากๆ
แต่ผมรู้สึกว่าเขามีความสุขด้วยสายตาของเขาเอง

พอน้องมีความสุขคนดูที่อยู่ข้างหน้า
คนดูที่เป็นแฟนคลับของน้อง

สิ่งหนึ่งที่ชาดำไม่เคยลดลงเลยแม้แต่นิดเดียว
คือเสน่ห์
เขาเดินมานะแล้วเขาเหวี่ยง

มันไม่ใช่สายตาของเด็กเลย
มันเป็นสายตาจิ๊กโก๋สมุทรปราการแท้ๆ
นี่ นี่

พอเขาชะม้อยไปพอตอนเขาจะจบนะ

อย่างนี้พี่ฝนจะรอดเหรอ?
หลงรักเขาตั้งแต่แรกแล้วก็มา
วันนี้ก็มันก็เหมือนมันรักเพิ่มขึ้น
ชาดำครับสิ่งที่ชาดำทำเนี่ย

คือเขาอยากจะยักคิ้วเขาก็ยัก
เขาอยากจะแบบปลายตามาเขาก็ทำอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพี่ฝนแบบนั่งดูแล้วมันมันมีความสุข

ที่ทำให้คนดูเขามีความสุขนะครับ
ไม่รู้นะผลวันนี้จะออกมาเป็นอย่างไร
พี่ฝนว่าชาดำเนี่ยชนะใจทั้งคณะกรรมการ

ขอบคุณพี่ฝนครับ
ใจให้น้องชาดำอย่างแน่นอน จะทำยังไง โหชาดำเต้นเก่งมากเลยค่ะ
แล้วก็แรปได้ชัดมากเลยค่ะ

ข้าวปุ้น แต่ว่าก็อย่าลืมพี่ภูของทีมเรานะ
รับรองเลยนะครับว่าพี่ภูร้องเพลงโอ๊ยโอ๊ยแล้ว
กรรมการจะร้องว่า โอ๊ย หนักใจ
กรรมการจะร้องโอ๊ยหนักใจหรือเปล่า
ช่วงหน้าอย่าพลาดครับผม โอ้ยเดียวอยากรักเดียวอยากลืม
ทุกสิ่งเปลี่ยนไปเพราะเธอ อยากมีเธออยู่เคียงข้างกายเธอเป็นคนรักคนสุดท้ายตลอดชีวิตไม่คิดให้ใครแค่เธอผู้เดียวที่ใจฉัน
ว่าใช่ถ้ายังไม่มีผู้ใดใดใจก็ถือโอกาสตรงนี้บอกกันซะเลย จะคิดยังไงกับฉัน ก็แล้วแต่เธอ น้องภูนะครับเลือกเพลงโอ้ยโอยนะครับผม
เพลงนี้นะครับในเนื้อเพลงมันมี
ออดอ้อนขี้อ้อนอะไรประมาณนี้น่าจะเข้ากับน้องภู
และเราไปเป็นกำลังใจให้กับน้องภูกันนะครับผม

วันนี้พี่ภูจะมาในเพลงอะไรครับ เป็นอะไรอะลูก โอ๊ยโอ๊ยครับ เจ็บเท้าครับพี่ เหรอ ตรงไหนลูก เป็นชื่อเพลงครับ เพล

กลัวสองคนกับเธอครั้งก่อนกลับ

อยากรู้นักเปลี่ยนฉันไปจากเดิม
โอยโอย
อาจเป็นเพียงแววตาของเธอทั้งคู่ใช้มาสะกดหรือเปล่า
อาจเป็นดาวดวงใดใช้เธอมาหลอกเล่นกลเป็นไปไม่ได้
ออกจะงงคงเป็นเพราะเธอทำสับสน
โอ้ยเดี๋ยวอยากรักเดี๋ยวอยากลืม
โอยโอย
ทุกสิ่งเปลี่ยนไปเพราะเธอ
เธอทำให้ฉันรักเธอก่อนไม่อาจทน
หัวใจมันคอยแอบแอบมองแบบซึ้งซึ้ง

ทำให้ฉันหลงใจอ่อนนอนกอดหมอนทุกคืน
จะทนได้นานสักเท่าไร หากคิดถึงโอ้ย
อยากจะกลืนกินเธอทั้งตัวไม่อยากเหลือไว้ใคร ได้กลิ่น
อยากได้ยินเพียงเสียงของเธอเพียงบอกรักเธอถึงฉันผู้เดียว
กดอารมณ์ทนไปไม่ไหวใจมันวิววับไม่เจอคงขาดใจ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยคิดถึงจังเธอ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
อยากได้ยินเพียงเสียงของเธอเรียกบอกรักเธอถึงฉันผู้เดียว
กดอารมณ์ทนไปไม่ไหวใจมันวิววับไม่เจอคงขาดใจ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
ทางตามลีลาเพลงของพี่ภูคิด ว่าจะทำ ตั้งแต่วันที่ฉันได้คุยเพียงครู่สองคนกับเธอครั้งก่อน กลับมานอนครวญครางและมาคอยพร่ำหาเธอเหมือนจะโอนโอ๊ย
วอนเกิดอะไรขึ้นมาละเออมันอยากรู้นักเปลี่ยนฉันไปจากเดิมโอ้ย

ยิ่งใหญ่

มาฟังคอมเมนต์จากคณะกรรมการเลยดีกว่าครับ
คือเพลงนี้เป็นเพลงที่ที่ผมชอบอยู่แล้วนะฮะ

เหมือนแทงแล้วค่อยๆบิดอะ มันเจ็บแสบแล้วมันไม่ได้แทงแล้วเจ็บเลย โอ้ยโอ้ยทุกสิ่งเปลี่ยนไปเพราะเธอ มันเป็นอีกแบบหนึ่งซึ่งบอกได้เลยว่าเสียงของ
อื้มมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมม
เป็นลูกทุ่งอะนะฮะไม่เคยฟังแบบนี้แต่พอเออมันก็มันก็เข้าอีกแบบหนึ่งนะฮะต้องบอกเลยว่า เสียงสวรรค์จริงๆภู พอเขาอ้าปากปั๊บพ่อนึกแป๊บเลยภูนี่เหมือนต้นฉบับ
ท่อนที่เขาร้องเป็นสตริงโอ้โหมันเนียนมาก
ไม่เนียนตรงโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยของหนู
มันไม่ไม่ควรจะโอยโอยแบบนั้นในท่อนสตริง
แต่พอหนูมาออกแบบใหม่มาเป็นตัวของตัวภูเอง
เพราะภูมีความชัดเจนในความเป็นลูกทุ่ง
อยากได้ยินเพียงเสียงของเธอ
ยกบอกรักเธอถึงฉันผู้เดียว
ตรงนั้นมันงามอย่างไม่มีที่ติ
แล้วเพลงนี้จะยิ่งลงตัวกว่านี้ แต่อย่างอื่นปู่ไม่พูดอะไรเลย ครับ
ภูเกิดมาเพื่อเป็นนักร้องจริงๆ
กล้าคิดแล้วก็กล้าทำแล้วทำออกมาแล้วถ้ามันดีนะคะมันก็คุ้มค่าใช่ไหมลูก
คิดแล้วก็ทำต่อไปเรื่อยนี่คือการพัฒนา
แต่ถามว่าไอ้ช่วงที่เป็นลูกทุ่งลงตัวร้อยเปอร์เซ็นต์หรือยัง

ครูบาอาจารย์ที่ฟังจริงอาจจะมีบ้างนะลูกไม่ลงตัวร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่พี่ฝนจะไม่ปิดกั้นความคิดของภู
แต่พี่ฝนนะอยากจะให้หนูแบบว่า
ถ้าหนูจะร้องเพลงใดเพลงหนึ่งที่มีคน cover เยอะๆอะ
อยากจะให้ฟังต้นฉบับด้วย
แล้วก็เอาคน cover คนนี้ที่เขาอุ๊ยร้องดีตรงนี้

แล้วหนูจะได้ประโยชน์จากหลายคน
เพราะหนูเอาสิ่งที่ดีๆของทุกคนมารวมกันที่ตัวหนู
ผลออกมาจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวต้องรอดูครับ
น้องภูร้องเพลงโอ๊ยโอ๊ยได้ออดอ้อน
จนใครที่ได้ชมต้องร้องโอ๊ยโอ
ไปกับความน่ารักของน้องภูอย่างแน่นอน
งานนี้กรรมการคงหนักใจน่าดู
ทีมที่ชนะคือทีม
ซ่า

รุณาฟังฟัง
ฉันให้จบจบจบ
แล้วจะบวกจะลบ
ก็ตามใจ
โอ้ยเดียวอยากรักเดียวอยากลืม
โอยโอย

ทุกครั้งเวลาที่น้องขึ้นเวทีก็ทำให้ทุกคนมีความสุขตลอดนะครับ
เพราะว่าไม่ว่าจะร้องเต้นแล้วก็รอยยิ้มของเขานะครับ

ยกนี้มาลุ้นกันด้วยนะครับว่าทีมไหนจะเป็นฝ่ายชนะ

คณะกรรมการจะยอมใช้สิทธิ์กำลังซ่าหรือไม่
ทีมที่ชนะในยกที่ห้านี้คือทีม
จะมีการใช้สิทธิ์กำลังซ่าหรือไม่นะครับ
แต่ที่แน่ๆต้องมีทีมหนึ่งที่เป็นฝ่าย
ในยกที่ห้านี้นะครับ
เด็กน้อยต้องการคะแนนจากคณะกรรมการในยกนี้
และทีมที่ชนะในยกที่ห้านี้

มีหนึ่งท่านนะฮะขอใช้สิทธิ์ยกกำลังซ่า

ขอเชิญที่แท่นยกกำลังซ่าครับ
ท่านนะฮะ เป็นของลูกไม้หลากสี
ถ้าพี่ฝนให้ลูกไม้หลากสีนั่นหมายถึงว่า

แต่พี่ฝนจะให้ทีมสลิดน้อยหรือลูกไม้หลากสี
ต้องมาวัดใจกันนะครับ

ทีมที่ได้ยกกำลังซ่าคือ

ทีม

ขออนุญาตทราบเหตุผลสักหน่อยสิครับ
เห็นอะไรครับถึงได้ยกกำลังซ่าให้กับทีมสลิดน้อยสามซ่า

คือชาดำขโมยหัวใจพี่ฝนไปหมดแล้วอะ

น้องภูครับน้องภูร้องทำไมลูก

เสียใจที่เอาคะแนนมาให้น้องๆไม่ได้ครับ โอ้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร รอเลย

การแข่งขันมันมีแพ้มีชนะเป็นเรื่องปกตินะลูก
แล้วก็สิ่งที่ ที่ชาดำทำเนี่ย
ก็คือว่าเขาก็ทำเพื่อสังคมของเขา
ครูก็มาทำเพื่อมูลนิธิของครู
แต่พี่ฝนว่าทุกคนไม่ได้แยกกัน

เป็นคนที่ร่วมกันทำตรงนี้พร้อมกันนะลูก

เงินเขาก็เอาไปช่วยมูลนิธินี้
ซึ่งหนูก็มีส่วนร่วมที่ช่วยมูลนิธินี้เหมือนกัน
จริงน้องก็ไม่ได้มีอะไรนะลูกเนาะ

ถ้าภูแบบว่าขึ้นมาแล้วเหยาะแหยะ
เพราะเราสู้สุดพลังจงภูมิใจนะลูกนะ

ปรบมือเป็นกำลังใจให้เด็กทั้งสองทีมนะครับ
ดีใจครับดีใจกับน้องชะดำนะครับ
แล้วก็สำหรับน้องปูก็ไม่ต้องเสียใจนะลูก
ยังมีรอบแก้ตัวอีกหลายรอบครับ
แต่ครั้งนี้ยกนี้เป็นครั้งแรกของชาดำ
แล้วชาดำทำดีซะด้วย
ทำไปเนี่ยนะครับคว้าใจคณะกรรมการไป
ได้สิทธิ์ยกกำลังซ่าจากคณะกรรมการไป
ได้ไปครั้งเดียวสี่คะแนน
สรุปคะแนนกันนะครับว่าตอนนี้นะฮะ
สลิดน้อยสามซ่ามีคะแนนสะสมอยู่ที่สิบหกคะแนน
ลูกไม้หลากสีมีคะแนนสะสมอยู่ที่สิบคะแนน
เป็นกำลังใจให้กับทั้งสองทีมด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ
ในร้องได้ยกกำลังซ่ายกหน้าครับ
คุณฝนขอประเดิมใช้สิทธิ์ยกกำลังซ่าเป็นคนแรก
โดยมอบสิทธิ์นี้ให้กับน้องชาดำ
ได้ชนะในยกที่ห้าและได้สี่คะแนนไปมอบให้กับทีม
สลิดน้อยสามซ่าทำให้ตอนนี้มีคะแนนนำโด่งไปถึงสิบหกคะแนนแล้ว

เพราะว่ากรรมการยกให้ทั้งสองป้ายแน่

ที่ชาดำสามารถชนะใจกรรมการมากๆ

พี่ก็อยากจะขอบคุณกรรมการทุกคนนะครับ

รองได้โลกกำลังเซอร์

อยากให้แก้มชนะบ้างค่ะ
มันคือภาพจำที่ยิ่งใหญ่
ที่ทุกเวทีทุกรายการ